นอกจากข่าวดีที่ว่าวันนี้เราจะไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ก็มีข่าวดีของครอบครัวครอบครัวดาราคู่นี้นะคะ
คุณลิเดียกับคุณแมททิวค่ะก็ต้องบอกว่าจริงแล้วเป็นคนแรกเนาะ
ที่เป็นนักแสดงแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็ออกมาคอยอัปเดตอาการของทั้งคู่ตลอดเวลาเลย
ล่าสุดออกมาโพสต์แล้วนะคะว่าทั้งสองคนหายจากโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว
หลังจากต่อสู้มาเดือนกว่าตอนนี้ได้กลับบ้านไปกอดลูกสมใจแล้วนะคะ
หลังจากที่คุณลิเดียกับคุณแมททิวต้องเข้ารับการรักษาตัวจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่โรงพยาบาลเดือนกว่าเนี่ยลูกทั้งสองคนก็อยู่แต่กับตายาย
มีโพสต์ภาพออกมาตลอดที่เป็นภาพที่ทั้งคู่ต้องรักษาตัวอยู่
หรือจะเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยเอาเสื้อของลูกที่ใส่แล้วมากอดมาหอมให้หายคิดถึง
คือหลายคนก็เอาใจช่วยคู่นี้มากอยากที่จะให้พ่อแม่ได้กลับไปอยู่กับลูก
เพราะว่าคือน้องยังเด็กทั้งคู่อะค่ะ
แล้วการที่ทั้งพ่อแล้วก็แม่เลยต้องออกมารักษาตัวคือไม่ได้เจอลูกเลยเป็นเดือนกว่าเนี่ย
มันก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะทั้งสำหรับตัวพ่อแม่แล้วก็สำหรับตัวเด็กด้วยนะคะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาทั้งคู่ประกาศข่าวดีลงไอจีเรียบร้อยแล้ว
เขียนข้อความบอกว่าหลังจากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่าสามสิบวัน
ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้วและเราสองคนได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
เราจะทำตามคำแนะนำของคุณหมอทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ขอขอบคุณทุกคนที่กำลังใจที่ให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวเรา
ซึ่งทั้งคู่ก็เขียนถึงข้อควรปฏิบัติที่คุณหมอแนะนำสำหรับคนที่รักษาหายแล้วและกลับไปบ้าน
รวมถึงประชาชนทุกคนด้วยนะคะ
ก็ไล่เรียงมาเลยว่าทุกคนควรใส่หน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่องนะ
ล้างมือด้วยสบู่บ่อยระวังเรื่องน้ำลายน้ำมูกแล้วก็อุจจาระ
ระยะห่างทางสังคมด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
แล้วก็จะได้ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้น
ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเยอะมากนะคะ

ใช่ย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
มีการตรวจหาสาเหตุว่าเป็นการติดเชื้อจากการที่เขาไปเป็นพิธีกรที่สนามมวยลุมพินี
ซึ่งสนามมวยลุมพินีนี้แหละคือจุดติดเชื้อใหญ่ที่ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมของเรามันพุ่งขึ้นขนาดนี้นะคะ
มาค่ะแน่นอนถ้าสามีติดปุ๊บภรรยาต้องเข้ารับการตรวจทันที
คุณลิเดียไปตรวจก็พบว่าติดโควิด สิบเก้า เหมือนกันในวันที่ สิบหก มีนาคม แยกกันเข้ารับการรักษาทั้งคู่นะคะ
ยี่สิบสอง มีนาคม ทั้งคู่ได้รับอนุญาตให้ รับการรักษาร่วมกันได้แล้ว หลังจากที่แยกกันมาร่วมอาทิตย์ ซึ่งทั้งคู่ยังมีผลเป็นบวกอยู่ค่ะ
แต่อาการจะแตกต่างกัน คุณลิเดียเนี่ยหนักหน่อยเพราะว่าไวรัสลงปอดต้องเข้า ไอ ซี ยู เลยนะคะ ก่อนที่จะออกมารักษาตัวที่ห้องธรรมดาได้
สามสิบเอ็ด มีนาคมทั้งคู่ยังคงรักษาตัวด้วยกันอาการเริ่มดีขึ้นตามลำดับแต่ผลตรวจก็ยังเป็นบวกอยู่ค่ะทั้งสองคนก็พยายามโพสต์อัปเดตอาการของตัวเองแล้วก็เล่าการรักษาให้ฟังแบบละเอียดนะคะ
จนกระทั่งสามเมษายนแล้วผลก็ยังเป็นบวกอยู่แต่เชื้อมันน้อยลงแล้วค่ะคุณหมอก็บอกว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์
เมษายนทั้งคู่โพสต์คลิปมีความท้อใจเบาๆเหมือนกันเพราะว่าผลเนี่ยยังไม่เป็นลบสักทียังคงมีเชื้อโควิดอยู่บอกคิดถึงลูกมากคุณหมอเนี่ยอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยอยู่ด้วยกันได้เพราะไม่ติดต่อกันเองแล้ว ซึ่งมีคำถามเกิดขึ้นมากมายเหมือนกันช่วงเวลาที่คุณลิเดียคุณแมทธิวรักษา
ด้วยกันนั่งตัวติดกันแล้วก็ออกมาอัปเดตอาการเนี่ยหลายคนก็ทวงถามไปว่าเอ๊ะแล้วไม่ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมอะไรใดๆหรอไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรออันนี้ก็อธิบายไว้ชัดเจนนะคะว่าคุณหมอเนี่ยอนุญาตแล้วรอดูว่าผลการตรวจครั้งต่อไปจะเป็นลบ
แล้วก็หายดีได้หรือยัง สิบสามเมษายนค่ะ
ผลก็ยังเป็นบวกอยู่ยังไม่ลบสักทีค่ะ
ซึ่งเคสคุณลิเดียและคุณแมททิวเนี่ยคุณหมอบอกว่าเชื้ออาจจะตายแล้ว
แต่มันยังมีซากอยู่ใช่ใช่ซากของมันยังหลงเหลืออยู่
เพราะฉะนั้นยังวางใจไม่ได้เท่ากับว่าผลยังเป็นบวกอยู่
จนกระทั่งสิบแปดเมษายนวันนี้ค่ะ
คุณลิเดียและคุณแมททิวโพสต์ด้วยความภาคภูมิใจและดีใจมากเลยว่า
ในที่สุดผลก็เป็นลบสักทีเท่ากับว่าหายป่วยจากโควิด สิบเก้า ขาดแล้ว